คุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีเป็นชาวสระบุรีค่ะ
คุณตาบอกว่าไอคอกแคกมานานแรมปีนะ
ไปหาหมอโรงพยาบาลแบบชั้นนำทั่วประเทศมาแล้วค่ะ

สุดท้ายไปขอพรจากหลวงพ่อปลื้มวัดสังคารามที่ชายนาฏ

หายเลยค่ะอาการไอนะคะ

เพราะว่าคุณตาว่าจ้างรถแห่วงดนตรีมาค่ะ
คุณตาชื่อว่าขาวเพ็งท้วมวัยแปดสิบเอ็ดปีนะคะ
คุณตาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาการคือ
ไอจามทั้งวันทั้งคืนทนทรมานมานานแรมปี
เคยไปตรวจหาสาเหตุมาแล้วตามโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศ
แต่ก็ไม่เจอว่าป่วยเป็นโรคอะไรก็เลยมาบนบานหลวงพ่อปลื้ม
แล้วก็ขอพรให้หายป่วยปรากฏว่ากลับบ้านไปสามวันเท่านั้นแหละค่ะ
อาการไอหายเป็นปลิดทิ้งก็เลยรีบมาแก้บน
ส่วนนี้ค่ะคุณตาทำอะไรเสี่ยงเซียมซี
แล้วบอกว่าจะนำเลขที่เสี่ยงเซียมซีได้เนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะ